เราก็ได้ตามข่าวกันแล้วรู้แล้วว่าอาจจะยุบสบคไม่ ต่อพรกฉุกเฉิน อ่า
ตุลาคมนี้โควิดจะกลายเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง
ทีนี้ช่วงนี้จาก ยี่สิบหก ไปจนถึง หนึ่ง ตุลา
อะไรที่เราต้องรู้อะไรที่เราจะต้องเตรียมพร้อมกันบ้าง
เดี๋ยวเราไปฟังกันไปวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณกอล์ฟครับ ครับ
โควิดก็จะกลายเป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวัง
อันนี้เราก็รู้มาแล้วเป็นสัปดาห์
เราควรจะรับรู้เรียนรู้อะไรก่อนโควิดจะปิดฉาก
ปิดฉากจากโรคระบาด เป็นโรคติดต่อที่เฝ้าระวัง
ซึ่งจากนี้ไปข่าวเรื่องโควิดก็คงจะจางลงแล้วล่ะ
ผมสนใจข้อมูลจากคุณหมอยงผู้วรวรรณครับ
คุณหมอยงนี่เรารู้จักท่านดีนะท่านเป็นหัวหน้าผู้เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์
ที่ต้องบันทึกไว้ก็คือว่า ข้อมูลตัวเลขคนติดเชื้อโควิด
ในประเทศไทยเนี่ย ตกลงมันมีเท่าไหร่กันแน่โดยประมาณ
คุณหมอยงเนี่ยท่านมีข้อมูลของท่านและท่านก็เชื่อว่า
การระบาดของโควิดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะบันทึกจำนวน
ผู้ติดเชื้อที่มีอาการและไม่มีอาการได้หรอก ท่านเชื่อว่ายอด
ผู้ป่วยที่จดแจ้งมันจะน้อยกว่าความเป็นจริง ท่านบอกว่า
ปัจจุบันเนี่ยใครติดโควิดไปโรงพยาบาลหมอให้ยาแล้วให้กลับ
ไปรักษาตัวที่บ้าน ก็ไม่มีการบันทึกว่าติดเชื้อโควิด โดย
เฉพาะในช่วงโอมิครอน มีการรายงานเฉพาะผู้ที่รับไว้
ในโรงพยาบาลเท่านั้น ไม่สามารถบันทึกยอดผู้ติดเชื้อจริง
เอาไว้ได้ ทีนี้จากการประเมินที่ได้มีการตรวจเลือดที่ผ่านมา
คุณหมอยงบอกว่าประเทศไทยเนี่ย น่าจะมีการติดเชื้อไปแล้ว
กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรที่กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรนะ
ประชากรไทยตอนนี้มีเท่าไหร่ล่ะ หกสิบแปด ถ้าติดโควิดไปแล้วครึ่งหนึ่งก็
ก็เกือบสี่สิบล้าน ถ้ามากกว่าครึ่งก็สี่สิบกว่าล้าน มันไม่ใช่ตัวเลขสี่ล้าน
กว่าเหมือนที่สบกรายงาน แล้วถ้าผู้ติดเชื้อเรามีมากขนาดนี้
เนี่ย เราต้องรับรู้ข้อมูลใหม่ว่าไทยน่าจะอยู่ในอันดับ ท็อปไฟว์ คือ
ลำดับห้าของโลกหรือไม่ก็ท็อปเทนของโลก ไม่ใช่ทุกวันนี้จัดอยู่ใน

หลังจากวันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปเนี่ย
โควิดก็จะเปลี่ยนสถานะจากโรคระบาด
เป็นโรคที่ติดต่อเฝ้าระวัง

ถ้ามีอาการไข้ไอเจ็บคอ

อาการโรคปอดอักเสบในรายที่มีอาการรุนแรง
ก็จะมีระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
และอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้อยู่เหมือนเดิมนะ
สรุปก็คือโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง

มีอาการเหมือนเดิมทุกอย่าง
เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเท่านั้นล่ะ
นี่เป็นข้อมูลในเชิงที่เตือน
เป็นข้อมูลที่เราจะต้องกังวล

อย่าประมาท อย่าชะล่าใจอย่าเริงร่า
แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ข้อมูลที่ทำให้เรา
ลดความกังวลลงได้บ้างก็คือข้อมูลจาก
คนนี้นี่ก็หมอใหญ่
ศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมคชินทร

ท่านเป็นที่ปรึกษาสบค.
แล้วร่วมประชุมกับสบคอยู่ทุกครั้ง
คุณหมออุดมบอกว่า
การเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังเนี่ย

ทุกอย่างผ่อนคลายเกือบหมด

เชื่อว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
ถึงจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ฉะนั้นประชาชนจึงต้องดูแลตัวเอง
ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
ประเมินความเสี่ยงถอดหน้ากากได้ถ้าอยู่ในที่โล่ง

ยังมีความจำเป็นสามารถลดการป่วยรุนแรงและเสียชีวิต
หากฉีดเข็มกระตุ้นสามารถป้องกันโรคโควิดได้
แต่ตอนนี้การฉีดเข็มกระตุ้นยังต่ำยังยังต่ำ
ขอให้ฉีดอย่างน้อยเข็มที่สาม
ร้อยละเจ็ดสิบของประกาศจากรเราจะได้สบายใจขึ้นนี่
ผมเน้นตรงนี้ว่า ตอนนี้เนี่ยการฉีดเข็มกระตุ้น
เรา เราประชาสัมพันธ์ หรือเราโหมให้คนไปฉีดน้อยไป

ประชาสัมพันธ์เราเชิญชวนให้คนไปฉีด
แต่พอมาถึงเข็มกระตุ้นเนี่ย มีความรู้สึกว่า
เรากระตุ้นให้คนไปฉีดเข็มสาม
น้อยไป น้อยไปเงียบไปเลย
คนที่อยากจะฉีดก็ไม่รู้ว่าจะไปฉีดที่ไหน

ทีนี้ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
อยากจะบอกว่าโควิดมันทิ้งความเจ็บปวดไว้กับประเทศ
ที่สุด ที่เรียกว่าตั้งแต่เราตั้งประเทศมาเนี่ย เรากู้เงินก๊อกแรก
เรากู้เงินฉุกเฉินมาหนึ่งล้านล้านบาท แล้วต้องมากู้ก๊อกสองอีกห้าแสน
ล้านบาทสองก้อนเนี่ยเราเป็นหนี้เรากู้มา หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทเราไม่
เคยกู้เงินอย่างนี้มาก่อน แต่มันมีความจำเป็นถามว่าเอาไปใช้

ก้อนแรกหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย เราเอาไปแจกประชาชนเสียเจ็ดแสนล้าน
เยียวยาคนที่ไม่มีงานทำคนที่เดือดร้อนอะไรต่างเนี่ยนะ
เรานำไปจัดซื้อวัคซีนหกหมื่นสามพันล้านสามเราเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจสองแสนสองหมื่น
พอก๊อกสองกู้ไปอีกห้าแสนล้าน เอาไปทำอะไรก๊อกสอง เอาไปใช้สนับสนุน
การแพทย์ไปจัดซื้อยาซื้อวัคซีนเพิ่มอีก สองแสนสองหมื่น ล้านเอาไปแจกจ่ายเยียวยาประชาชนเพิ่มอีก หนึ่งแสน หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทเอาไปอัดฉีดฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มอีก หนึ่งจุดสอง แสนล้านนี่ ทีนี้คำถามตามมา เป็นหนี้มากขนาดนี้เราจะทำยังไง ตอบว่า ถ้ารัฐบาลต้องจ่ายค่าดอกเบี้ย
ตีซะว่าปีละหนึ่งหมื่นล้านบาท แล้วก็ต้องผ่อนชำระเงินต้นปีละแปดหมื่นล้านบาท
ถ้าเราชำระได้ตามนี้นะ เราจะต้องใช้เวลาผ่อนชำระยาวไปถึงยี่สิบเก้าปีครับ
ปี คนกู้คนก่อหนี้คนที่อยู่กันเวลาบริหารจัดการเวลานี้ไปอยู่ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
แต่เอาเถอะเมื่อมีความจำเป็นต้องกู้
ก็ต้องกู้อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่อยากบันทึกไว้ว่าเออ ไอ้สงครามโควิดเนี่ย
ประเทศเราต้องสูญเสียอะไร เราต้องเป็นหนี้อะไรยังไง
ทีนี้ความเจ็บปวดที่ทิ้งไว้สำหรับหลายครอบครัวเนี่ย
ผมคิดว่าการสูญเสียคนในครอบครัว โดยไม่มีโอกาสไปเฝ้าไข้ไม่มีโอกาสไปอยู่ด้วย
วาระสุดท้ายเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายครอบครัวเจ็บปวดมาก
เราได้เห็นภาพที่รถมารับ พ่อที่ติดโควิด
ลูกเมียไม่มีโอกาสตามไปที่โรงพยาบาลไล่เลยจนกระทั่งเสียชีวิต
แม้กระทั่ง ไปร่วมเผาศพก็ยังไม่มีโอกาส
บางรายนะ เราเคยเห็นภาพลูกเล็กอายุ หกเจ็ด ขวบ ติดโควิด
เขามารับไปพ่อแม่ก็ตามไปส่งไม่ได้เด็กก็โบกมือขึ้นรถ
ภาพอย่างนี้มันที่สุดแล้วของชีวิตมนุษย์เนี่ย มันไม่มีอะไร
จะเจ็บปวดไปมากกว่านี้ การที่เราทำให้คนในครอบการที่
คนในครอบครัวเสียชีวิตไปโดยไม่ได้ไปเฝ้าไข้ไม่ได้ไป
ดูแลในช่วงที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายเนี่ย อันนี้ถือว่า
เป็นความเจ็บปวดคนที่ครอบครัวที่สูญเสียเขาบอกว่าถ้ามี
อะไรขึ้นมาอีกเนี่ยนะ เอาเถอะจะเป็นโรคแบบไหนก็ได้จะ
ร้ายแรงยังไงก็ได้ แต่ว่าขอให้คนในครอบครัวเนี่ย ได้
เฝ้าไข้ได้อยู่ร่วมกันในช่วงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตเถอะ
อย่าให้ต้องหมดลมไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนตายด้วย
โควิด นี่คือบันทึกสั่งลาโควิด ในวันที่โควิดกำลังจะเปลี่ยน
สภาพจากโรคระบาดเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังครับคุณบุ๊ค
กับคุณก๊อฟครับ คุณก๊อฟครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ นะฮะก็ก็ ต้องเฝ้าระวังต่อไป ค่ะ ค่ะ
แหละนะฮะถึงแม้มันจะดีขึ้นแต่มันยังมีอยู่นะฮะแล้วก็ยัง
มีต่อไปนั่นแหละ นะครับ อืมใช่ค่ะส่วนเรื่องของศูนย์ฉีดวัคซีน
ที่สถานีกลางบางซื่อก็คือจะปิดวันที่ สามสิบ กันยายนนี้แล้ว อ่า
ฉีดที่ไหน ใช่เพราะนี่คือคำถามต่อนะคะว่าเอ๊ะ
แล้วหลังจากนั้นคือจะยังไงต่อ นั่นสิครับ